คุณผู้ชมฮะมาดูผู้ต้องหาสองสามีภรรยานี้หน่อย
โอ้โห หลบหนีแล้วหลบหนีอีกถูกจับได้แล้วก็ยังหลบหนีไปอีก
แบบเรื่องนี้เนี่ยมันซับซ้อนเหลือเกิน ใช่
ให้คุณผู้ชมไปดูกันก่อนว่าตำรวจภูทรภาคสามเนี่ย
ร่วมแถลงข่าวผลการจับกลุ่มนายปฏิการทองหนองสวนอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็นางสาวกันนิกาบริ้วทองชุ่มอายุสามสิบหกปี
สองสามีภรรยาผู้ต้องหาตามหมายจับหลายคดีในหลายพื้นที่
หลังจากติดตามจับกลุ่มได้ขณะหลบหนีไปที่จังหวัดหนองคาย

ก่อเหตุหลายพื้นที่จนหลบไปหนองคายนะครับ
โดยสามารถจับได้พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ที่ขโมยไป
ขโมยไปสองคันพระเครื่องที่ขโมยไปจำนวนมาก
และของกลางอีกหลายรายการนะครับ
อะ เริ่มต้นคือทั้งคู่เนี่ยได้ร่วมกันขโมยยางพาราแผ่นของชาวบ้าน
ในพื้นที่อำเภอท่าฉางแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ก่อนถูกตำรวจสพชัยยาจับกลุ่มตัวนำส่งสพท่าฉางได้
แล้วก็ พวกเขาได้รับฉายาว่าโจรแสบจอมขมังเวศ
เพราะอะไรคุณขนาดถูกตำรวจควบคุมตัวอยู่ในโรงพักแล้วนะ
กุมภาพันธ์ประมาณตีสามนางสาวกันนิกาเนี่ย
ใช้คลิปหนีบกระดาษเอามาจากไหนไม่รู้นะฮะ
สะดอกแม่กุญแจที่ล็อกประตูห้องขัง แล้วก็เดินไปปลุกสามีคือนายปฏิการ
กำลังนอนหลับอยู่ในห้องขังที่อยู่ติดกันให้นายปฏิการเนี่ย
สะดอกกุญแจประตู ตามออกไป ออกไปจากโรงพักได้
ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของกลางหลบหนีคุณ
รถจักรยานยนต์ที่ตำรวจเขายึดมาในคดีต่างเนี่ย
ขโมยไปแล้วก็หลบหนีไป ทั้งคู่นะครับ
ก่อเหตุลักษัพและขโมยรถจักรยานยนต์อย่างต่อเนื่อง
ทั้งในพื้นที่ประจวบคิริขันนครราชศรีมา
ขอนแก่นอุดรและจังหวัดหนองคายคุณคือข้ามจังหวัดไปที่ไหนเนี่ย
เจอมอเตอร์ไซค์จอดที่ไหนหน้าห้างหน้าห้างเนี่ย

เปลี่ยนคันตลอดตั้งแต่คันที่ออกจากโรงพักใช่ไหม

นครราชศรีมาเปลี่ยนอีกคันหนึ่ง

อุดรจนกระทั่งมาถึงหนองคาย

ทราบว่าทั้งคู่หนีกบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำบลวัดหลวงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย

พร้อมขยายผลตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของกลางได้สองคัน
พระเครื่องที่คาดว่าขโมยมาอีกจำนวนมาก
แล้วก็ต้องควบคุมตัวมาสอบสวน

ไม่รู้จะส่งให้เจ้าของพื้นที่ไหนก่อนดี
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่า
ก็หลบหนีไปเรื่อยไม่มีจุดหมายปลายทาง
เพื่อไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ

คุณจะไปไหว้พระแล้วในขณะที่ทำบาปมานะฮะ

เพื่อให้รอดจากการถูกตำรวจจับกุม
สงสัยพ่อปู่ไม่เป็นใจหรอกคุณ
ก็เลยตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุดเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวส่งที่นี่ก่อนเลย
สพเมืองนครราชศรีมาก่อน
ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน

อายัดตัวดำเนินคดีในข้อหาต่อไปอีก

โดยเฉพาะไปที่ต้นทางก็คือประจวบคิริขัน
ที่ไปขโมยยางพาราเขานะฮะ

พบว่านายปฏิการผู้ชายนะนะ
เคยก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์คนขับรถแท็กซี่
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีติดคุกมาห้าปี
แล้วก็ออกมาอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอชายา

ก็ยังก่อเหตุขโมยทรัพย์สินในพื้นที่จังหวัดสุราธานีอีก
กระทั่งมาถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ

ขมังเวศก็สิ้นฤทธิ์เป็นเหมือนกัน